ไปดูต่อกันที่ดารารุ่นใหญ่มากฝีมือกันหน่อย
บอกว่ารุ่นใหญ่ก็เกรงใจเพราะว่าหน้าพี่เขาเนี่ยยังเด็กกันอยู่ทั้งนั้นเลยนะคะ
คือในละครเนี่ยได้รับแต่บทคุณแม่แบบร้ายเกรี้ยวกราดปะทะคารมอะไรอย่างนี้
แต่ตัวจริงค่ะทั้งสองพี่เลยนะคะ
พี่ปูพี่เงาะสนิทกันมากค่ะ

ส่วนพี่เงาะกฎชกรนี่
โอ้โหสวยปิ๊งหุ่นดีกันทั้งคู่เลยค่ะ
โดยเฉพาะพี่ปูมันทนาเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่า

แล้วก็จะมีแววเข้าวงการตามคุณแม่ด้วยหรือเปล่า
เห็นว่าได้ข่าวว่าคุณแม่เนี่ยห่วงลูกนะ
ลูกคนโตอายุสิบเจ็ดปีแล้วยังต้องไปรับไปส่งอีก

เคล็ดลับความสวยเหมือนสตาร์ฟเอาไว้แบบนี้ทำได้ยังไงไปฟังค่ะ
รู้สึกไงคะจะมีคนบอกว่าสวยเหมือนสตาร์ฟไว้ทั้งคู่เลยค่ะ

ขอบคุณค่ะก็พยายามดูแลตัวเอง
ให้ดูดีอยู่เสมอเท่าที่ทำได้

เพราะฉะนั้นคือคนดูก็อยากเห็นแล้วว่าเออออกมายังสวยตลอด
คนโตก็สิบเจ็ดค่ะแล้วก็ลูกสาวสิบห้า
แล้วก็คนเล็กก็จะสิบสาม
ลูกเป็นนุ่มแล้วแต่ก็ยังรับยังส่งเหมือนเดิมนะคะ

ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นแววอะค่ะแต่ในอนาคตถ้าเขาชอบก็สนับสนุน

ก็ไม่นะแม่ตามลูกมากกว่า

ห่วงลูกมากกว่าค่ะคือคือถ้าว่างไม่ได้ถ่ายละครเนี่ยก็รับส่งลูกทั้งห่วงทั้งห่วงค่ะ ได้ยินแบบนี้
ตาจากความสวยของพี่ทั้งสองคนไม่ได้จริงนะพี่แจ๊คนะดูแลตัวเองได้ดีมากเลยนะ